ขยับเข้ามาเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะถึงจะมีข่าวดีว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นลดน้อยลงนะคะ
และล่าสุดค่ะหมอไก่นะคะพอพาทินีค่ะยังแง้มข่าวดีอีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ
กับคำทำนายสามราศีดวงเฮงพลิกฟื้นจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่เคยพังกลายเป็นปังสุดแรงจ้ะ
จะมีราศีไหนบ้างไปฟังชัดกันเลยค่ะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีสิงห์ดีทั้งเรื่องของการงานด้วยแล้วก็ดีทั้งเรื่องของการเงินด้วย
และชาวราศีสิงศ์อะค่ะคือดวงของเขาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
เจ้านายที่คอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมสนับสนุนก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆเลย
เรื่องที่ควรระวังเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพบางทีเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะอุ้ยเพลิดเพลินกับการทำงานมากจนเกินไป
จนบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เสียสุขภาพได้
สำหรับชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอปัญหามาเยอะ
แต่ว่าในช่วงเดือนใหม่เดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เหมือนกับชีวิตได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือการงานการเงินค่อนข้างที่จะดีมากขึ้น
ใครที่เคยเป็นแบบเป็นศัตรูคู่แข่งเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับหายไปเอง
อีกราศีหนึ่งนะที่ดวงดีไม่แพ้กันก็คือชาวราศีพฤษภ
เรื่องที่ดีมากเลยก็คือเรื่องของการเงิน
ปัญหาที่มันเคยอึดอัดใจที่ทำให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยเครียดเนี่ยก็จะดีมากขึ้น
ส่วนเรื่องดวงดาวที่ย้ายออกตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม
จะส่งผลให้สถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซาไปแล้วก็ไม่กลับมาแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องระวังปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องจะรุนแรงกว่าเก่าค่ะ
และใครอยากได้เคล็ดลับการไหว้เสริมดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาดาวอังคารเนี่ยได้ย้ายออกไปแล้ว
สถานการณ์ที่มันตึงเครียดเนี่ยมันก็เริ่มแบบค่อยผ่อนคลายไปมากขึ้น
ใครที่อยากจะทำบุญนะคะถ้าเรื่องแรกอยากจะให้การงานดี

ก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง
ใครที่อยากจะดวงดีในเรื่องของพวกการเงินโชคลาภ
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะ
เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์จะหมายถึงเรื่องของโชคลาภ
ใครเนี่ยอยากจะสมหวังในความรัก
ก็อาจจะไปถวายพวกของคู่หรือว่าของหอมของหวานได้
อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆที่หมอไก่นำมาฝากนะคะ ค่ะ อืม